เธอบอกว่าชีวิตเธอแทบพังทลายเลย

เพราะว่าเธอถูกอดีตผู้ชายคนสนิท
ถ่ายคลิปตอนมีสัมพันธ์กันไว้

โอ้โหเธอบอกว่าชีวิตเธอเหมือนกับตายไปแล้วเลยจริง

เธอเป็นพนักงานโรงงานนะคะอยู่ที่อายุทยา

ที่โดนฝ่ายชายบังคับถ่ายตอนที่มีสัมพันธ์กัน

เธอเล่าให้ฟังว่าเดือนกรกฎาต้นเดือนน่ะนะคะ

เจ๋งอายุสักสามสิบปีรู้จักผ่านทางไลน์
ก็คุยกันถูกคอแล้วค่ะคุยกันไม่กี่วันหรอก

ท้ายที่สุดลงเอยด้วยการมีเพศสัมพันธ์

เธอบอกว่ามันเป็นความยินยอมนะ

ทำไมตอนที่จะมีอะไรกันเจ๋งขอถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

ถ่ายทำไมไม่ถ่ายไม่ได้เหรอ

ก็เดี๋ยวเผื่อไม่ได้เจอกันคิดถึงกันจะได้เก็บไว้ดูไง

จนมาสิบแปดกรกฎาคม
เพื่อนส่งภาพส่งคลิปมาให้ดูว่า
เฮ้ยทำไมภาพมันไปอยู่ในทวิตเตอร์เยอะแบบนี้

แล้วก็พยายามจะติดต่อไปหาเจ๋งนะ
เจ๋งลบเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นจะแจ้งความ
แต่เจ๋งบอกว่าถ้าเกิดเธอแจ้งความ
ผมก็จะแจ้งความกลับเหมือนกัน
ก็คือจริงแล้วเรากับผู้ชายคนนี้
ก็ยินยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน ใช่

เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเรามีอะไรกัน

ใช่แล้วก็แบบหนูว่ามันไม่โอเคอะ
แล้วหนูพอหนูไปติดเรื่องกับตำรวจ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดเรื่องให้

เดี๋ยวจะให้เขานัดมาคุยกันเจรจากัน
สุดท้ายตำรวจก็ไม่ติดเรื่องอะไรให้หนู
เธอไปแจ้งความไว้แล้ว นะคะคุณผู้ชมที่สภ.โอ้โ ฮวังน้อยตั้งแต่ สิบ
สิบเก้าปั๊บไปแจ้งความเลยตำรวจอะพยายามติดต่อให้ในเจ๋งเนี่ยมา
เจรจาเอ้ยจริงๆกรณีนี้เธอบอกว่าเอ้ยเธอเสียหายนะแล้ว ทำไมถึง อืม
ยังมาเจรจาอะไรอะซึ่งเธอบอกว่ายังไงก็จะดำเนินคดีให้
ถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวจะเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยนะไปแจ้งความกับ
ทางตำรวจสอทเพราะว่ารับผิดชอบคดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
โดยตรงอยู่แล้วด้วยนะ คะครับครับ